พี่สมรักคำสิงฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก
งงในงงงึงงันงงงันงงงวย

คือไปตรวจโควิดรอบแรกปรากฏว่า

อัดคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
ผลการตรวจครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไปคนละทางกันนะครับ ไม่สัมพันธ์
เพราะฉะนั้น คือพูดง่ายๆครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สองไม่มีนะครับผม
ก็คือ สรุป ก็ทีมงานคุณหมอนะครับก็เลยสรุปว่าให้ผมตรวจอีก
ให้ผมตรวจอีกหนึ่งครั้งนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าผลออกมาว่ามีผมก็กลับบ้านได้นะครับผม
งงไหมงงไหม คนอื่นก็ไม่งง ผมก็งงนะครับผม ทำไมต้องเป็นผมด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผม พี่บาทโม้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้โม้อันนี้นี่เป็นผลจากคุณหมอเลยนะคะ
ครั้งแรกติดครั้งสองไม่ติดคือถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
มันมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะมันมีหลายเคสที่มันเจอแบบนี้ ทำไมอะ

ใช่ก่อนหน้านี้หลายคนนะคะดาราเนี่ยคืออาจจะตรวจครั้งแรกไม่เจอ
ครั้งที่สองเจอครั้งสามไม่เจออะไรแบบนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้
ทีนี้แต่ว่าพี่สมรักแกบอกว่าคนอื่นงงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมงงมากเลยนะคะ
ผลตรวจครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่นะฮะ
สรุปให้คุณผู้ชมฟังเข้าใจง่ายแบบนี้นะ
คือครั้งแรกเนี่ยที่แกต้องไปตรวจเนี่ยแกไม่ได้เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแต่อย่างใดนะคะ
แต่แกต้องเอาผลการตรวจไปเตรียมอัดเทปรายการโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าผลการตรวจครั้งแรกหมอบอกว่าติดโควิดสิบเก้า
เพราะครั้งที่สองคือบอกว่าติดครั้งแรกเนี่ยแอดมิตรแล้วนะแอดมิตรแล้ว
พอตรวจครั้งที่สองตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลเพื่อเตรียมรักษาตามกระบวนการ
ผลครั้งที่สองเห็นไหมคะไฮไลท์สีแดงน่ะ
ผลปรากฏออกมาบอกว่าคือไม่ติดโควิดนะคะไม่พบเชื้อ
แล้วตอนนี้พี่สมรักก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นผลครั้งที่สามวันนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพบเชื้อก็คงเข้าสู่กระบวนการ
นี่ตอนที่แกกำลังนั่งกินอาหารในโรงพยาบาลนั่งทานอาหารแกบอก
ทำไมแกทานอาหารได้ปกติลิ้นรับรสจมูกรับกลิ่นได้ปกติ

ปีเลยเนี่ยค่ะกลายเป็นว่ารอบสองไม่ติดแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องงงเดี๋ยวรอรอบสามจะติดหรือเปล่านะคะพี่บัตรนะ
ขอให้ไม่ติดแล้วกันขอให้กลับบ้านได้นะครับ